ส่วนข่าวต่อไปเป็นความทุกข์ของลูกที่สูญเสียพ่อและไปจัดงานศพที่วัด
ปรากฏว่าบินมา บินมาค่าใช้จ่ายบอก สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทครับคุณผู้ชม นะครับ
หลังจากญาติจัดงานบำเพ็ญกุศลศพที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
แล้วมีการเรียกเก็บใช้ค่าใช้จ่าย บินเนี่ยนะครับยาวขนาดนี้เมื่อกี้มีหนึ่งใช่ไหม
มีสองใช่ไหม สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท รายการมีดังต่อไปนี้
คุณผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยครับนี่คือ รายการทั้งหมด
ผมจะค่าน้ำค่าไฟ แปดพัน ผมอ่านไม่หมดนะ
กองทุนคณะคณะละ หนึ่งพัน ถวายสวดอภิธรรม แปด รูป เก้าพันหกร้อย
ถวายพระสวดมาติกาบังสุกุล ห้าพัน แล้วอันที่เหลือคุณผู้ชมลองอ่านดู
ญาติผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าตอนแรกไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
วัดจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแบบนี้ เคยรู้มาว่าค่าใช้จ่ายแบบนี้
เจ้าภาพจะบริจาคให้วัดตามกำลังศรัทธาไม่ใช่หรือเช่น ค่าใส่ซองพระสวด
ถวายพระเทศ แต่ทางวัดแห่งนี้ระบุตัวเลขมาเลยว่าเท่าไหร่
พระกี่รูปกี่ซองกี่บาทสวดกี่คืน รวมๆแล้ว จ่ายยอดเป็นหมื่นฮะ
ที่ผ่านมาคนรู้จักที่ไปจัดงานศพก็ไม่เคยเห็นวัดไหนระบุเจาะจงจำนวนเงินการทำบุญใส่ซองแบบนี้
เพิ่งเคยเจอวัดนี้วัดแรก ที่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายแบบนี้
เธอบอกว่าถ้าเธอรู้นะเธอไม่มาจัดงานศพให้พ่อที่วัดนี้เด็ดขาด
เพราะไม่มีเงินมากมายอะไรขนาดนั้น พ่อเสียก็ทุกข์ใจอยู่แล้ว
เธอบอกครับลองฟังเสียงเธอหน่อยฮะ เพราะว่าถ้าหนูรู้จริงจริง
ถ้าถ้ารู้ว่ามีเรียกเก็บแบบนี้หนูก็เอาศพพ่อไปตั้งวัดอื่นค่ะ
เพราะมันเสียความรู้สึก คือเราก็เสียใจจาก
ใช่คือการเสียพ่อไปก็คือเสียใจมากพอแล้วแล้วจะมาเจอแบบนี้
มันก็เสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามจะฟังคำชี้แจงจากวัด
แต่ แต่ยังไม่ได้รับคำชี้แจงครับเอาทำยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมข่าวจะสอบถามไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดระยอง
ถามว่า ทำได้ไหมทำได้เท่าไหร่ ยังไง การกำหนดยอดเงินทำบุญเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีความคืบหน้าเอามารายงานให้ทราบครับ